คุณผู้ชมคะที่เราชวนคุณผู้ชมคุยไปตั้งแต่เริ่มรายการนะคะ
ว่าคุณผู้ชมเคยไปค้ำประกันให้ใครไหม
หรือมีใครมาขอให้ค้ำประกันอะไรให้ไหม
ส่วนใหญ่ก็จะต้องเตือนกันเลยว่าระวังเวลาไปค้ำประกันอะไรให้ใคร
ถ้าเกิดลูกหนี้ไม่จ่ายคนค้ำนี่แหละสวย

ถูกต้องมีคุณป้าท่านหนึ่งอยู่ที่จังหวัดบุรีรำถึงขั้นกับต้องขึ้นป้ายแบบนี้
ร้องนายกรัฐมนตรีให้ช่วย

ค้ำประกันเรื่องของรถจักรยานยนต์ค่ะ
ปรากฏว่าถูกฟ้อง
ถูกยึดที่ดินตั้งสิบสี่ไร่อะ
แล้วถูกไล่ออกจากบ้านคือแบบจะยึดบ้านยึดที่
อะ ใช่ จักรยานยนต์คันเดียวเนี่ยนะ อ่า
เดือดร้อนถึงขั้นนั้นวันนี้เราส่งคุณกิติศักดิ์วีราชัยเจริญสุขลงพื้นที่ไปนะคะ
ไปพบกับคุณป้าวัฒนางดงามอายุห้าสิบเจ็ดไปถึงบ้านเลย
หน้าบ้านก็มีป้ายอย่างที่เห็นค่ะว่าอยากจะให้นายกช่วยหน่อยนะคะ
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่าสองเมษายนปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
นางวัฒนางดงามวัยห้าสิบเจ็ดคนนี้ค่ะค้ำประกันซื้อรถจักรยานยนต์
ให้กับนายปรีชาวงประโคนราคา สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท
นายปรีชาจ่ายเงินดาวหกพันหนึ่งร้อยหกสิบบาท ผ่อนชำระสามสิบเจ็ดงวด
นายปรีชาไม่ผ่อนเลยสักงวดค่ะ เดือนสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โอ้โห
มีหนังสือทวงถามการผ่อนเงินเนี่ยนะคะว่าทำไมไม่ผ่อน
มีหนังสือทวงถามมาจากสำนักงานทนายความเลยนะคะส่งมาให้นางวัฒนากับนายปรีชา
รวมยอด แปดหมื่นเก้าพันสามร้อยหกสิบบาท คือรวมดอกเบี้ยด้วยอะค่ะอืม
นางวัฒนาก็เลยไปบอกนางจุลาลักษณ์แม่ของนายปรีชาว่าจ่ายสิ
ก็เนี่ยไปค้ำประกันให้นายปรีชาเนี่ย ปีสองพันห้าร้อยหกสิบ
มีพนักงานบริษัทขายรถจักรยานยนต์มาถามหานายปรีชา ที่บ้าน
มาถามหาที่บ้านของนางวัฒนาที่ค้ำประกันนะคะ ยี่สิบเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ
มีคำฟ้องมาจากศาลบุรีรำนะคะเรื่องผิดสัญญาเช่าซื้อค้ำประกัน
คือนางวัฒนาไปค้ำประกันให้นายปรีชาแล้วก็ผิดสัญญาเนี่ย
แปดหมื่นห้าพันแปดร้อยยี่สิบบาท สิบเอ็ดกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบ
นางวัฒนาก็เลยมอบอำนาจให้นางจุลาลักษณ์แม่ของนายปรีชาไปเจรจาประนอมหนี้
สามสิบเมษายนปีที่แล้วทนายความของบริษัทรถ
พานางวัฒนาไปกรมบังคับคดีเพื่อให้ขายท่อตลาดที่ดินของนางวัฒนาสิบสี่ไร่
ราคาประมาณสามแสนสี่หมื่นบาท ทนายความของบริษัทให้ประมูล
นางวัฒนาขอซื้อคืนห้าแสนบาททนายไม่ขายให้ ครับ
เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนางวัฒนาก็เลยถูกจับ
ข้อหาบุกรุกพื้นที่สิบสี่ไร่ซึ่งเดิมเป็นของนางวัฒนานี่แหละ
แต่ถูกบังคับให้ขายท่อตลาดนางวัฒนาจะขอซื้อคืน
ก็ไม่ยอมให้ซื้อคืนแล้วพอนางวัฒนายังอยู่ในที่
ถูกฟ้องว่าบุกรุก ซึ่งการขายท่อตลาดเนี่ย
จะได้ราคาที่ถูกมาก ถูกต้องมันถูกมากกว่าราคา

เขาขายที่ดินท่อตลาดสามแสนสี่คือที่ของเขา
แต่เขาต้องขอซื้อคืนห้าแสน แต่ก็ไม่ ขาย ใช่แต่เขาก็ยังไม่ขายให้ไง
อ่าแล้วมันหนี้แค่เนี้ยแปดหมื่นห้าอืม
เธอก็เลยบอกว่าทนายความของบริษัทรถจักรยานยนต์นะคะ
พาเธอไปประมูลทรัพย์สินขายท่อตลาดก็คือที่ดินของเธอสิบสี่ไร่
เอามาชดใช้รถจักรยานยนต์แปดหมื่นกว่าบาท
ทนายย้ำกับเธอว่าห้ามคัดค้านอะไรนะเวลาประมูล อ่า
ก็ทำตามทนายบอกเพราะเธอก็กลัวไม่รู้กฎหมายครับ
ถึงเวลาประมูลคนที่ประกาศราคาค่ะทนายของบริษัทรถจักรยานยนต์เป็นฝ่ายประมูลซื้อเอง
อ้าว ก็แสดงว่ารู้อยู่แล้วว่าเราจะได้ที่ราคาถูกอะสิ ดูสิ
ทนายซื้อไปเองประมูลซื้อไปเอง อ่า
สามแสนสี่อะ เธอก็เลยบอกว่างั้นเธอขอซื้อคืนได้ไหมห้าแสนอะ ครับ
ทนายไม่ยอม ทนายขายเท่าไหร่รู้มั้ย สี่ล้าน เท่าไหร่ฮะ
กะเอากำไรแบบโอ้โห ใช่ทนายรู้ไงว่าที่ดินมันไม่ใช่แค่สามแสนสี่ไง
ที่ดินมันแพงไปประมูลซื้อเองเฉยเลยมันได้เหรอคะ
โอ้โดนอย่างนี้เลยเนี่ย โอ้โหเธอก็กลับมาอยู่ที่บ้านก็อยู่ในที่ดินตรงนั้นแหละ
ทนายคนนี้ที่ประมูลไปได้อะไปแจ้งความว่าเธอบุกรุก
เธอต้องให้ผู้ใหญ่บ้านไปประกันตัวนะคะห้าพันบาทเธอเลยบอกเธอหมดหนทางจริง
ที่ก็จะถูกยึดบ้านก็ถูกยึดแล้วเธอก็ถูกฟ้องถูกฟ้องบุกรุก
ถูกไล่ออกจากที่เธอบอกไม่รู้จะทำยังไงเลยอะตอนนี้
เขาก็ฟ้องตามมาว่า ถ้า ถ้าไม่ออกก็จะจะจับติดคุกอีก
ทีนี้ไม่ให้ประกัน ป้ากับญาติเนาะบัดนี้เขาก็ฟ้องมาอีกว่าป้าอยู่ในพื้นที่เขา
เขาจะเอาสามแสนตอนเนี้ย เขาจะให้ป้าไปขึ้นศาลวันที่ ยี่สิบเจ็ด
เดือนมกรานี่แหละคือไปขึ้นศาล ที่เขาฟ้องมาสามแสนบาท
บอก ป้าบ่มีปัญญาดอกป้าขอเป็นวอนทุกหน่วยงาน ซอยเหลือป้าเนี่ย
ที่ว่า ป้าจะต้องบ่ได้ออกจากที่ เพราะว่าป้าบ่มี พี่น้อง
ตรงไหนที่ว่าจะอยู่ในที่ได้
ก็คือตามขั้นตอนถ้าเกิดมองตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ
มันก็ถูกต้องคือเธอไปค้ำประกันให้เขาครับ
หนี้ไม่จ่ายหนี้ก็ต้องมาทวงถามที่ผู้ค้ำ
ถ้าผู้ค้ำไม่มีเงินจ่ายก็ต้องนำทรัพย์สินไปขายท่อตลาด
เอาเงินมาใช้หนี้แต่ปัญหาก็คือทนายอะ ทนายคนนี้
คือเรื่องสำคัญที่มันเป็นปัญหามาตลอดของบ้านเราเนี่ยนะ
ก็คือ ประชาชนหรือว่าผู้ที่เขาต้องทำมาหากิน
ไม่ได้ศึกษาหาความรู้ด้านกฎหมายเนี่ย
เราไม่สามารถไปต่อสู้เวลามีเรื่องมาถึงตัว
แล้วกฎหมายค้ำประกันเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะคุณเดี๋ยวมาสอน
คนที่เป็นลูกเจ้าหนี้เนี่ยต้องไปบังคับเอากับลูกหนี้ตัวจริง
จนถึงที่สุดก่อนนะ จนถึงแบบที่สุดแบบสุดสุดแล้วอะใช่ไง
ถึงมาคนค้ำนะแต่อันนี้เหมือนกับว่าแป๊บเดียวเนี่ย
ค้ำถูกบังคับให้เอาที่ไปขายท่อตลาดเลย
ก็ลูกหนี้เขาบอกเขาไม่มีไม่หนีไม่จ่ายก็ไม่มีอะไร
ไม่มีทรัพย์สินอะไร ซึ่งมันมีอะไรมากกว่าที่คุณจะทำตามขั้นตอนหรือเปล่า
คุณทำได้ทำตามขั้นตอนของกฎหมายอย่างสุดหรือยัง
แต่ถ้าถามว่าทางคุณป้าวัฒนาเนี่ยเขามีทนายช่วยไหม
ค่ะ มีนะฮะ มีนายรังสรรวารีประโคน
เป็นทนายความที่มาให้ความช่วยเหลือนางวัฒนา น่าจะเข้ามาตอนนี้หรือไง
ผมไม่แน่ใจนะอาจจะไม่ได้มาตั้งแต่แรกหรือเปล่า
มาตอนจบเรื่องแล้วอะ คือเนี่ยเพราะว่าทนายรังสรรค์บอกว่าตอนเนี้ย
ก็ไม่รู้ว่าจะใช้แนวทางไหนในการช่วยเหลือได้เนื่องจากมันสิ้นสุดกระบวนการทางศาลแล้ว
เพราะมีคำพิพากษาของศาลถึงที่สุดแล้วจะไปรื้อคดีใหม่มันก็ยากมาก
แต่ก็สงสัยอยู่ในฐานะที่เป็นทนายความนะ
คนที่เป็นทนายความที่มาทำเรื่องราวนู่นนี่นั่น
จนป้าวัฒนาต้องไปขายที่ขายท่อตลาดมาชดใช้เนี่ยแล้วเสียที่ไปเนี่ย
กับไอ้เงินค่างวดของรถจักรยานยนต์หลักหมื่นอะ จริง
ทำไมทนายตอนนั้นคนนั้นถึงบังคับให้เขาไปขายที่สิบสี่ไร่
แล้วก็เอาเงินมาแค่สามแสนกว่าบาทได้เงินมาเนี่ย
ที่สำคัญก็คือนางวัฒนาเป็นคนค้ำนะเป็นจำเลยที่สอง ค่ะ
ไม่ใช่คนซื้อหลักจำเลยที่หนึ่งคุณไปบังคับตรงนั้น
ไปไล่เอาตรงนั้นจนถึงที่สุดหรือยัง
ระยะเวลาในการที่จะต้องหลังจากขายท่อตลาดไปแล้วอะไรเนี่ย
กี่วันกี่ไม่เกินหกเดือนเนี่ยต้องต้องลื้อฟื้นใหม่นะ
ต้องอะไรใหม่เนี่ยมันก็ล่วงเลยมาแล้วนะครับ
มันก็ไม่ทำอะไรไม่ได้หรอกครับคือผมไม่ได้เป็นทนายตั้งแต่ที่ตั้งแต่ตอนที่แกมีเรื่องมีราวมีคดีบนศาลนะครับ
มาเป็นตอนที่ว่าคดีมันจนทำอะไรไม่ได้แล้ว
ก็มีแต่ขอความเห็นใจขอความเมตตาจากทนายที่ซื้อที่ของแกไป
ถ้าสงสารป้าหรือว่าให้โอกาสป้าหรือว่าชี้แจงป้าหน่อยก็
ป้าก็คงจะ ทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้เงินมาชำระนะครับ
แค่โอกาสพอดีแกก็ไม่ได้เป็น เป็นแค่

ทำประโยชน์ให้กับบริษัทด้วยทำประโยชน์ให้กับผู้เช่าซื้อด้วย
เสียดายนะป้าไม่เจอทนายรังสรรค์ตั้งแต่แรกนะ
ใช่ค่ะแล้วคือปัญหาก็คือเนี่ยที่ดินตั้งสิบสี่ไร่ไปขายท่อตลาด
ทนายฝั่งนู้นคือซื้อเองสามแสนสี่อะ
เนี่ยมันมีอะไรแล้วล่ะเนี่ยแหมผมยังจะเจอตัวทนายคนนั้นจริง

ป้าเขาก็เขาก็ไม่คัดค้านอะไรไม่อย่างนั้นป้าเขาก็ประมูลเองก็ได้นึกออกมา
ถูกต้องแล้วคุณซื้อไปน่ะคุณซื้อไป แล้วเองก็ได้เออ
พอเขาจะซื้อกลับคุณบอกเอานู่นเลยสี่ล้าน

ดงว่าคุณเนี่ยโอ้โห
คุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขนะครับผู้สื่อข่าวของเราก็พยายามติดต่อไปยังนายปรีชานะฮะ
เจ้าของมอเตอร์ไซค์ที่มาให้ป้าวัฒนาเขาค้ำให้เนี่ย
พบว่าตอนนี้ไปทำงานอยู่ที่ลบบุรีนะครับก็โทรไปหานะ
บอกว่า แม่เนี่ย มาบอกว่าให้ออกมอเตอร์ไซค์ให้หน่อย
เพราะเขามีเครดิตดีก็ไปออกรถให้โดยให้นางวัฒนาเป็นคนค้ำประกัน
แล้วก็อ้างว่าเขาไม่ได้เป็นคนใช้มอเตอร์ไซค์
เขาก็ไม่ผ่อนสิเขาคิดว่าแม่เขาผ่อน
คือแม่เนี่ยให้เขาไปออกมอเตอร์ไซค์ให้หน่อยเพราะว่าลูกเนี่ยมีงานทำไง
แต่ลูกก็ให้ป้าวัฒนาเนี่ยค้ำให้ลูกก็เลยไม่ผ่อน

ตลอดเวลาที่ผ่านมาสามสิบเจ็ดงวด ไฟแนนซ์จักรยานยนต์
ก็ไม่เคยติดต่อมาหาเขานะ จะมาหาว่าเขาหนีเหนออะไรไม่ได้
แล้วตัวเขาเองเขาก็เปลี่ยนหมายเลขโทรศัพท์ด้วย
ดูนะครับ อ่าแล้วเรื่องการผ่อนชำระนี่ใครเป็นคนผ่อนชำระครับ ต้องถามแม่กับป้าเพราะผมไม่รู้ว่าเขาคุยกันยังไง แต่ตามกฎหมายผมว่าไปยึดบ้านยึดที่ตั้งสิบกว่าไร่อย่างนั้นและราคารถแค่นี้ผมว่ามันไม่น่าใช่นะ แล้วตลอดระยะเวลาเนี่ยบริษัทรถเนี่ยที่

อืมทีนี้ค่ะก็ต้องไปถามแม่ของนายปรีชาค่ะ

คุณแม่จุลาลักษณ์แม่บอกว่าก็ลูกชายออกรถจักรยานยนต์โดยมีคุณป้าวัฒนาเป็นคนค้ำประกัน
แม่เอามาใช้เหตุผลที่ไม่สามารถผ่อนได้เดือนละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทเพราะมีปัญหาการเงิน

เอาเงินไปใช้จ่ายหลายอย่างมีอาชีพเก็บของเก่าขายก็ขับรถกระบะตระเวนเก็บของเก่าขาย
ก็ไปบอกกับนางวัฒนาคนค้ำแล้วว่าไม่ได้ผ่อนเลย
วัฒนาก็ไม่ตอบกลับอะไรมาแล้วก็บอกว่าเอองั้นเดี๋ยวช่วยผ่อนละกัน
จนสุดท้ายมีทนายติดต่อมา แม่ เป็นคนรับมอบอำนาจจากนายปรีชาลูกชาย
อ่า และป้าวัฒนาคนค้ำ ให้ไปประนอมหนี้ที่ศาลจังหวัดบุรีรำ
แม่ของนายปรีชาเป็นคนไปนะ รับมอบอำนาจจากนายปรีชาและคุณป้า
ไปเอง ก็เลยขอให้ทนายช่วย ก็โอนเงินไป สองพันห้าร้อย บาท
เธอบอกว่าจะผ่อนชำระให้เดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แล้วก็ผ่อนไปแล้วด้วยสองเดือนหลังจากประนอมหนี้นะ
คือจริงแล้วเวลาประนอมหนี้มันได้มีน้อยจ่ายน้อยได้ดีกว่าไม่จ่าย
เอาแสดงว่าก็เข้าสู่กระบวนการตรงนั้นไปแล้ว เข้าสู่กระบวนการประนอมหนี้แล้ว อ่า
และชำระหนี้ตามที่ประนอมหนี้แล้วด้วย ก็ลดลงมาจากผ่อนพันเจ็ดอะไรใช่ไหม ครับ
ก็บอกผ่อนเดือนละพันห้าแล้วผ่อนไปสองเดือนแล้วด้วยจากการประนอมหนี้
อ่า แล้วมารู้ข่าวอีกทีป้าวัฒนาถูกยึดที่ดินสิบสี่ไร่ได้ยังไงก็ไม่รู้
แม่ก็ยังงงแม่บอกอ่าส่วนรถจักรยานยนต์ก็ไม่ได้ถูกยึดอ้าว
เอาไปจำนำหนึ่งหมื่นบาทเอาเงินให้ลูกชายไปแปดพัน
ผ่อนเขาเดือนละพันห้าก็ตกลงกับเขานะแล้วทีนี้มาผ่อนเขาได้สองงวดหรือสามงวดนี่แหละ
ก็เลยหยุดอีก สามสี่งวดว่าป้าหาตังค์ไม่ทันแล้วนะช่วงนี้ทั้งลูกทั้งอะไรมันหลายอย่างนี้นะ
ก็จะช่วยแกอยู่ จะช่วยยังไงครับผม ก็จะช่วยหาให้แกนั่นแหละ
นี่แสดงว่ารถที่ไม่ได้ผ่อนไฟแนนซ์เลยต้องเข้าสู่กระบวนการประนอมหนี้
คุณยังเอาไปจำนำได้อีกหมื่นนึง แล้วลูกชายก็ได้เงินไปแปดพัน ใช่
ใช่ แต่ตัวทนายคนนี้เนี่ยนะ ที่ก็พาเขาไปจัดการเรื่องจักรยานยนต์ประนอมหนี้อะไรแล้วเนี่ย อืม
ถ้าตามที่คนที่เขาเป็นคนซื้อรถจักรยานยนต์บอกเนี่ย แล้วคุณไปทำกับป้าวัฒนาอย่างนั้นทำไม
ทีมข่าวของเราพยายามติดต่อไปนะคะพยายามติดต่อทนายคนนี้ไปนะคะ
แต่ติดต่อไม่ได้ถ้าทนายอยากชี้แจง ติดต่อมาเราอยากฟังข้อมูลจากฝั่งทนายเหมือนกัน
คือเราฟังอย่างนี้เราก็งงนะเราก็ไม่เข้าใจในกระบวนการว่าทำไมถึงขั้นต้องไปยึดที่ป้าเขาสิบสี่ไร่ไปขายท่อตลาด
คุณต้องออกมาชี้แจงนะฮะเพราะว่าอย่างนี้เนี่ยเท่ากับว่าโอ้โหมันมันเกิดอะไรขึ้นกับ กับชาวบ้านคนหนึ่งที่เขาต้องมาเสียที่ไปสิบสี่ไร่
ในราคาหลักสามแสนกว่าบาทซึ่งเขาเป็นผู้ค้ำประกันจักรยานยนต์ในราคาแค่แปดหมื่นแล้วจักรยานยนต์ก็ไม่ได้ถูกยึดอะไรแล้วด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็เข้าสู่กระบวนการประนอมหนี้แล้วด้วยแล้วก็ชำระหนี้ตามที่ประนอมหนี้แล้วด้วยแล้วไปยึดที่ดินเขาไปทำไม
บริษัทมอเตอร์ไซค์ก็ต้องช่วยหน่อยนะฮะเพราะว่ายังไงซะเนี่ยเขาเป็นทนายความที่เขาอ้างอิงเรื่องจักรยานยนต์ ที่เขาไปซื้อที่ร้านคุณอะ ค่ะ
เดี๋ยวเสียชื่อเสียงกันหมดไม่รู้ด้วยนะ ครับ งงเลยค่ะ